นี้ค่ะแหมมาขโมยของกลางที่ตำรวจเขาเอามาเก็บไว้
พอยังจับไม่ได้เนี่ยคุณผู้ชมมันเกิดเหตุย่ามใจไง เออ
ไม่มีใครจับได้ใช่ไหมมาขโมยอีกมาขโมยอีก
แต่ไอ้รอบนี้แหละคนที่เขาดูแลของกลางตรงนี้
เขาจับได้เห็นแบบคาหนังคาเขาเห็นแบบคาตาเลย

พอพอพอพอพอ ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราผิดเอง พอพอพอพอพอพอเฮ้ยเดี๋ยวเขานี่ มึง หลายเที่ยวแล้ว พอ
โอ้โห

แต่นี่คือเขาก็บอกว่าแบบคับแค้นใจมาก
มันหลายเที่ยวแล้วก็เลยประเคนเนี่ยทั้งเข่าทั้งเท้า
เหยียบทั้งกระทืบไปแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ที่สพเมืองสิงห์บุรีอะแค้นมากไงปรีเข้าไปเตะผู้ชายคนนี้
ผู้ชายคนนี้คือนายวินัยเอี่ยมสะอาดอายุสามสิบสามปีแล้วนี่
เมื่อกี้เห็นไหมในถุงถุงเนี่ยมีอะไรบ้างอะ
พวกเศษเหล็กอะเศษเหล็กขนาดใหญ่หนักสักห้าสิบกว่าโลนะ
ซึ่งไปขโมยมาจากจุดจัดเก็บของกลางตรงริมถนนสายเอเชียที่อำเภอเมืองสิงห์บุรีอะค่ะ
คือจุดนี้ต้องเล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนปกติตำรวจเขาก็จะเอาพวกรถที่ประสบอุบัติเหตุต่าง
รถชนต่างมันมีคดีอยู่ใช่ไหมก็เอามาเก็บเอาไว้ตรงนี้ก่อน
รอดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายแล้วเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลแล้วก็จัดเก็บของกลางเนี่ย
เล่าให้ฟังบอกว่าตอนเช้าไปทำธุระที่ตลาดสดเมืองสิงห์บุรี
จังหวะนั้นน่ะไม่มีคนเฝ้าไงคนร้ายก็เลยฉวยโอกาสมาขโมยทรัพย์สิน
แต่ยังไม่ได้ทันขนไปไหนนะตัวคนเฝ้านะเขากลับมาพอดี
คนร้ายมาเห็นก็ตกใจสิรีบขี่มอเตอร์ไซค์หนีเลย
แต่ว่าคนเฝ้าเนี่ยเขาขับรถไล่ตามแล้วก็ตะโกนจอดจอดจอด
จนมาถึงใต้สะพานต่างระดับเนี่ยค่ะตัดสินใจเอารถยนต์ไปขวางมอเตอร์ไซคันนี้เห็นไหม
มอเตอร์ไซค์ล้มเลยอะแล้วก็ไปคุมตัวผู้ชายมา
แล้วก็มีการแบบประเคนเท้ามาเตะไปเนี่ยนะคะแล้วก็แจ้งตำรวจให้มารับตัว
ถามว่าทำไมทำไมพี่ต้องโมโหขนาดนี้
เอาตรงคือก็รู้แหละว่าเขาทำผิด
คือพี่เขาบอกว่าก็คิดดูสิ
พวกชิ้นส่วนต่างของรถที่เป็นรถของกลางมันหายไปหลายรายการเลย
อย่างแบตเตอรี่อย่างนี้ล้อแม็กซ์อย่างนี้อะไหล่ส่วนอื่นที่มันเป็นเหล็กอะ
ผมผมเป็นคนดูแลผมรับผิดชอบ
ก็กลายเป็นว่าผมก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายให้กับเจ้าของรถ
ผมต้องชดใช้มากี่คันไม่รู้ต่อกี่คันแล้วอะ
จะไม่ให้โมโหได้ยังไงอะเออ
พอเห็นจับได้คาหนังคาเขาแบบนี้มันก็ต้องขอระบายอารมณ์หน่อย
ส่วนตัวนายวินัยนายวินัยคนที่เขาไปขโมยเจ้าหัวขโมยเนี่ยนะ
เขาก็บอกว่าผมเคยถูกจำคุกคดียาเสพติด
พอพ้นโทษออกมาผมก็เป็นลูกจ้างอยู่ในอู่ซ่อมรถนั่นแหละ
ผมทำมาสี่ครั้งแล้วแล้วก็เอาไปขายให้กับรถที่เขารับซื้อของเก่า
ก็หาตังค์นั่นแหละค่ะใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
ทีนี้ก็เลยถามวินัยวินัยเสพยาไหม

แต่ถ้าเกิดว่าตรวจฉี่เนี่ยก็อาจจะเจอบ้างนะ

ก็ผมเลิกแล้วอะแต่ผมก็เลิกไม่นานอะ
เออตรวจแล้วมันก็เลยอาจจะเจอบ้าง
ผมเพิ่งหยุดไปไม่นานเท่าไหร่
ตำรวจก็คุมตัวไปโรงพักค่ะ
แล้วก็ไปตรวจฉี่ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ไม่รู้ไอ้ที่บอกว่าเพิ่งเลิกไปไม่นานเนี่ย
มันมีความหมายเท่ากับเลิกเมื่อกี้หรือเปล่าไง